วันนี้เป็นวันแรกของการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภานะครับ
ก่อนที่จะได้เริ่มทำงานอย่างเป็นทางการ
แน่นอนว่าสิ่งที่เป็นที่จับตามองมากที่สุด
ก็คือการเข้าสภาครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์
หลังผ่านการเลือกตั้งและได้เป็นนายกนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศล่าสุดของที่ประชุมให้ติดตาม
แต่ไปติดตามตั้งแต่เช้าก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง

แม้จะบริหารประเทศมานานถึง ห้า ปีแล้ว
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับเป็นมือใหม่ทางการเมือง
การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาครั้งแรก

ประธานรัฐสภาและฝ่ายค้านต้องเอ่ยปากทักท้วง
ให้อ่านตามคำแถลงนโยบายที่จัดทำไว้
ถ้าท่านอ่านเพียงบางประโยค อ่านข้ามไปข้ามมาเนี่ย
ใจความข้อความทั้งหมดจะไม่ถูกบันทึกไว้ในสภา
รายงานการประชุมที่เราจะตรวจสอบ
ซึ่งผมก็เรียนท่านนายกไปแล้วว่า
ให้อ่านตามนโยบายที่แจกไป
อันนี้ผมเห็นด้วยให้อ่านไปตามนั้น
ถึงแม้จำได้หมดทุกคำก็ต้องอ่านนะครับ
ซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะพยายามควบคุมอารมณ์
แต่ก็ต้องมีอันตะบะแตก
หลังถูกฝ่ายค้านพาดพิงเรื่องที่มาจากการรัฐประหาร
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจล้มเหลว
อีกทั้งไร้กึนในการบริหารจัดการน้ำ

การที่รัฐบาลชุดใหม่ยืนยันจะใช้บุคลากรคนเดียว
การใช้มาตรการเดิมๆนี้
ที่ล้มเหลวมาแล้วในห้าปีที่ผ่านมา
ท่านต้องดูว่ารายได้ประเทศมาอย่างเงี้ย

เรียนท่านท่านประธานสภา
ผ่านไปยังท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ
นายกไม่ต้องมองผมก็ได้ครับมองไปข้างล่าง
ใครขึ้นมาเป็นยกระดับขึ้นมาการพูดคุยไม่ให้
กฎหมายไทยบอกเจรจาใครไม่ได้เลยในประเทศไทยก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเรียกการพูดคุยสันติสุขพูดคุยที่ต่างประเทศ
นะครับ แล้วนำมาสู่การแก้ปัญหาของเรา
มันแตกต่างกับกับฟิลิปปินส์อย่างไร
ไม่มีผู้ก่อเหตุรุนแรงใดๆยึดพื้นที่ที่ไหนได้สักตารางนิ้วหนึ่งไม่มี
เจ้าที่รัฐลงได้ทุกพื้นที่ เป็นอย่างนั้นไม่มียึดครองที่ไหนได้
มีกองกำลังประกาศตัวชัดเจน ตรงโน้นตรงนี้ไม่มี
นั่นคือที่ฟิลิปปินส์ ใช้เครื่องบินถล่มกันลงไปอะไรลงไป
โน่นคนละเรื่อง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน